แล้วนอกจากแสดงละครเก่งสวยแล้วความสามารถอื่นล่ะ
ดนตรีด้านศิลปะก็จัดมาแบบเต็มเลยนะจ๊ะ
ดูซะก่อนไม่ใช่แค่หน้าสวยอย่างเดียว
คุณผู้ชมนี่เป็นหนึ่งในแค่ผลงานของเธอเท่านั้นนะ

ลงมือระบายสีภาพด้วยตัวเองเลยนะ
รายละเอียดของภาพบอกเลยว่าโอ้ยยุบยิบยุบยับไปหมดนะคะ
ภาพเหล่านี้เธอบอกเอาไว้นะคะว่านี่คือผลงานศิลปะในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไม่ธรรมดานะวาดภาพวิวก็ได้ภาพแมวก็ได้ภาพคนก็ได้สุดยอดจริงเลยนะคะ
นี่ก็เป็นแบบว่านางเอกหัวใจรักศิลปะเนาะ

ปรางกัณรันปางกัณรันโอ้โห เป็นยังไงล่ะนี่แหละค่ะความสามารถ ไวโอลีนเลยอะ
เนี่ยอยากฟังแล้วเนาะไปดูแล้วค่ะดูลีลาของเธอแล้วกัน
ฉันเหมือนฉันล่องลอยอยู่ในสวนดอกไม้
ฉันเหมือนฉันฝันไปเลยเพราะเพลงมันเพราะน่านอนมาก

สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะลีลาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะและที่สำคัญเธอเล่นกีตาร์ด้วยนะ
เคยเป็นมือกีต้าของโรงเรียนด้วยสุดยอดไปเลย

ไปเลยนะคะและที่สำคัญเรียนเก่งด้วยจบกิจนิยมอันดับหนึ่งจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล

แต่จริงปรางมีอีกหนึ่งความสามารถนะร้องเพลงเพราะมากด้วย

เครื่องจริงอิจฉาโต้งเนาะ
ปิดท้ายกันนิดแล้วกันเมื่อกี้ฟังเสียงไวโอลินใช่ไหม
ขอเปียโนมาด้วยเลยละกันจ้ะนี่
วิววรรณรสคุณผู้ชมค่ะคนนี้แหละนะละครก็เพียบและที่สำคัญเล่นเปียโนเพราะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
เหล่าเอฟซีนะก็ฟังในไอจีแบบเพลินไปเลยจ้า
ไปขอฟังเสียงเต็มหน่อยจ้า
เชอรี่เขาเล่นเพลงอะไรอะ แค่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริง ทิ้งเราให้หลง ในภวังค์ เออ โอ้ เออ
เชอรี่ร้องเพราะมากนี่แบบคลอไปกับเปียโนของวิวได้เลยเนาะ